อรุณสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันในรู้ก่อนร้อนหนาวกันแล้วค่ะคุณผู้ชม
เห็นนาของดิฉันไหมคะแตกระแหงแบบนี้ขาดน้ำมานาน
แต่ตอนนี้ยิ้มได้แล้วค่ะเพราะว่าฝนจะเทลงมา
หอบเอาความชื้นหอบเอาลมมาทำให้เกิดฝนตกลงมานะคะ
เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเตรียมรับมือกันให้ดี
พื้นที่ไหนแห้งแรงเนี่ยก็เตรียมรับน้ำฝน
พื้นที่ไหนฝนเยอะอยู่แล้วก็ระวังน้ำท่วมกันด้วย
เนื่องจากว่าตอนนี้กระแสลมแรงพัดมาเหลือเกินนะคะ
หอบเอาความชื้นต่างเข้ามาที่บริเวณประเทศไทย
เฉพาะภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ด้วยเนี่ยค่ะ

พร้อมรับมือรับน้ำกันได้เลยค่ะ
พยากรอากาศในช่วงวันนี้ไปถึงต้นสัปดาห์หน้า
ดูกันแบบรายภาคกันเลยดีกว่านะคะจะได้เตรียมพร้อมรับมือกันค่ะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักลมพัดแรง
ส่วนเกษตรกรต้องระวังโรคพืชจากเชื้อราในพืชไร่พืชสวนและไม้ผลด้วยนะคะ
รวมถึงต้องทำร่องระบายน้ำออกจากพื้นที่การเกษตรด้วย
ป้องกันความเน่าชื้นเนี่ยนะคะรวมถึงต้องซ่อมหลังคาโรงเรือนสัตว์เลี้ยงค่ะ
สำหรับภาคกลางภาคตะวันออกจะมีฝนตลอดช่วง
เน้นจะมีฝนตกหนักในช่วงบ่ายถึงค่ำงดตากพืชผลการเกษตร
และเร่งลงพันกล้าไม้ในช่วงต้นฤดูฝนนี้ค่ะแนะนำเพิ่มเติมค่ะ
คือเปิดเครื่องตีน้ำเพิ่มออกซิเจนให้สัตว์น้ำส่วนพื้นที่ริมทะเลที่มีฝนก็จะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรด้วยเช่นกันนะคะ
และสำหรับภาคใต้จะมีฝนตกตลอดช่วงโดยเฉพาะฝั่งอันดามันนะคะ
แนะนำเกษตรกรเร่งทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่การเกษตรส่วนทะเลอันดามันจะค่อนข้างมีฝนตกหนักคลื่นสูงนะคะ
มีคลื่นมากกว่าสองเมตรแนะนำเรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเองก็มีปริมาณฝนตกลงมาเช่นเดียวกัน